ต่อที่ดาราสาวสายบุญอีกหนึ่งคนหนึ่งของวงการดีกว่านะคะคุณโบวี่อัฐมาค่ะ
ชวนสองเพื่อนซีคุณปายสีตางแล้วก็คุณมะลิโค้ดนะคะ

บรรจุแพ็คกล่องยังชีพของโครงการกองทุนประทังชีพ
เพื่อเพื่อนร่วมแผ่นดินร่วมกับเหล่าอาสาสมัครอีกกว่าร้อยชีวิตค่ะ
ร่วมแรงร่วมใจกันเพื่อส่งต่อความช่วยเหลือถึงพี่น้องคนไทย
ที่กำลังได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า อยู่ตอนนี้นะคะ
โบวี่ค่ะบอกว่าเธอมาทำหน้าที่เป็นจิตอาสาได้ร่วมสัปดาห์แล้ว
เห็นความเดือดร้อนของพี่น้องคนไทยเป็นจำนวนมากเลย
จากโควิด สิบเก้า ระบาดนี่แหละค่ะ
ทำให้ไม่สามารถหารายได้มาจุนเจือเอะตนเอง

บางคนค่ะแทบไม่มีข้าวจะกินเลยนะเธอบอกอย่างนั้นเลย
อยากเชิญชวนคนไทยค่ะที่พอจะมีกำลัง
ก็อยากให้ร่วมกันนะคะส่งต่อความช่วยเหลือ

ถ้าเรายังพอมีกำลังยังไหว
อีกอีกอีก อึดใจหนึ่ง
คือตอนนี้มันมีคนที่ลำบากมากจริงๆ
คือเขาอะขาดรายได้มาเนี่ย หนึ่งถึงสอง เดือนละ
คนที่ได้เงินเป็นรายวันอะบางคนไม่มีข้าวจะกิน
คนที่ได้รับ คือพอคนที่เขารู้ว่าเขาได้รับกล่องยังชีพ
ตอนที่จิตอาสาโทรไป confirm ว่าคุณได้รับกล่องยังชีพอะ
คือบางคนเขาเงียบแล้วเขาก็ร้องไห้
คือเขาตั้งหน้าตั้งตารอความช่วยเหลืออยู่
บางคนต้องไปขอข้าววัดกิน
ซึ่งข้าวที่วัดเนี่ยก็ไม่ได้ว่าจะมีให้ได้คอยเพียงพอทุกวันนะคะ
ช่วยกัน ทำให้ดีที่สุดเพื่อประคับประคองสถานการณ์ตรงนี้
ให้คนไทยทุกคนเนี่ยได้ได้ผ่านพ้นมันไปร่วมกันค่ะ เออนะคะก็
เราจะเห็นนะคะดารานักแสดงเนาะก็สามารถที่จะช่วยเหลือ
ในเรื่องของข้าวสารอาหารแห้งแบบนี้หลายคน
นะคะก็ได้รวมตัวกันช่วยเหลือเหมือนกันคุณซิริต้าเจนเซ่นเอง
แล้วมันก็กลายเป็นพลังที่ยิ่งใหญ่นะคุณผู้ชมนะ